ยังไม่ได้ยินเหรอเอาอีกทีไหม ได้

นี่ไงแห่เทียนพรรษา

อายุมากแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วเราเนอะ อ๋อไม่แห่เหรอ
ปลาตกใจ ปลาตกใจปลาฉลาม

ปลาดุก อุ้ย อ๋อปลาดุกอุย พอๆกับแห่เทียนนะ เอา อะไรเจ๊ ปลาอะไรศักดิ์สิทธิ์ เอาแย่งกัน ปลาอะไรศักดิ์สิทธิ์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
ปลาทู ปลาอะไร ไม่ใช่ปาเจ รากิริยา
หอนตี อานุน พอเถอะเจ๊ ปลาอะไรยาวที่สุด
ปลาเข็ม พูดทุกวันศุกร์ไง
โอ้โหพูดหน้าทิ้ง มามามาอีกแล้ว

โอ้ยเสียใจจังเลยอะ
หนู ไปไปไปไปไป หนู

นี่มาร้านจะรู้จักชื่อพวกเราแล้วเนี่ย เมื่อกี้

มีผู้ชายมาลวนรามหนู

โดนลูบโดนคำเลยค่ะ

ไอ้ผู้ชายใจจืดใจดำ

ไอ้หนูนี่ทั้งสวยทั้งตัวเล็กน่ารัก

ขนาดแต่งตัวเรียบร้อยมิดชิดยังโดนเลยค่ะ

ตัวเล็กน่ารัก พูดพูดเหมือนบ้านมึงไม่มีกระจก ใช่ค่ะ

เออ แล้วจำมันได้ไหมเล่า
โจรเหรอคะ จำไม่ได้เลยมันเร็วมากมันเร็วจริงๆ เออ
ตอนนั้นหนูว่าเทิมอยู่ด้วย โอ้
ลังฟินอยู่เลย
มึงเล่นละครเวทีที่ไหนมาเนี่ย มันเศร้าไงเศร้า
ต้องร้องไห้ไง อุ้ยปาก
แสดงว่าดวงไม่ดีนะเนี่ย เอ้า ทำไมครับ
ถึงได้โดนลวนลามทำอะไรก็ทำไม่ขึ้น
แต่เมื่อคืนหนูฝันดีนะ ฝันว่าต้องมีเนื้อคู่แน่เลย
คนเรานี่จะเจอเนื้อคู่เนี่ยเขาต้องฝันเห็นงู
นี่นะทำนายฝันได้เหรอ ก็พอรู้มาบ้าง เอ้ยจริง ปะเนี่ย ยังไงคะยังไงคะ

เอาสิ ลองหน่อยดิ ผมต้องทดสอบพี่พี่มาพูดลอยไหมเนี่ย ต้องใช้

บอกเขาได้เกิดวันอะไร หนูเกิดวันจันทร์พี่เบิร์ด เดือน ธันวา แล้วเดือนอะ
หรือแม่เป็นพี่เพก ไม่ใช่ลิง ยักษ์โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วปีอะ

เจ็ด เฮ้ยเฮ้ยปีมะเมีย ให้ตายเถอะปีหน้าเกิดเรื่องละ เออ
ทำไมครับ มันก็ต้องยี่สิบแปดนะสิ
ยี่สิบแปดแล้วว่า มัน ไม่ดีเหรอ โอ้โห
ตอนเกิดมา เรานี่เป็นคนไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย
มาตัวเปล่าเลยอะ

แล้วรู้ไหมว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เชื่อคนง่าย ใช่ค่ะ

ไหนลองแบมือดิ
ไงกูบอกแล้วเชื่อคนง่าย

นี่ หนังสือโหราพยากรณ์ สัตตะ
สัตว์สัตตะ สัตตะ นวดารา
อ๋อ เกี่ยวกับตัวเลขแน่เลยอะ โอ้ย

เห็นหน้าปกก็ดูดีเห็นหน้ามึงกูกลัวกลัว

ถ้าเอาของถูก แล้ว คุ้มค่าคุ้มราคา มึงไม่สระผมไม่สระ อะไรปะวะ

หนังสือพรหมชาติฉบับสมบูรณ์
เฮ้ย จริงเปล่า

นี่ไปนอนหนุนหมามาอีกแล้วเหรอ

ดูดิดูหนังสือ นะครับ นะครับ ดูหนังสือเป็นไง อ่าไหนดู หนังสือดู หนังสือ โอ้โห โอ้ย ตัง มา ซื้อซื้อ เล่มนี้ไปคุ้ม

นี่เป็นหนังสือ พรหม ชาติ ฉบับสมบูรณ์ด้วยนะฮะจิตใจโหด เหี้ยม
นี่ฉบับนี้ควรจะมีไว้ประจำบ้านเออตรวจดวงชะตาของท่าน
และก็นี่แต่ละช่วงชีวิตไม่อยาก ได้อย่างแม่นยำนะ มันจะขึ้น
ตามมาตรฐานนะวิชาโหราศาสตร์นะ ชัวร์เลย เอาละ
ขอบคุณทั้งสามท่านด้วยไปผัดกันดูดวงข้างหลังเลยฮะ ไอ้หนูไปนอนลูก
เผื่อจะฝันว่าจะได้ใช้หนังสือได้นะ
เอาล่ะคุณหยิมกี้คุณซี เกม หนังสือทั้งสามแบบสามสไตล์นี้ค่ะอ่าน ไม่ทันครับ
เป็นคำถามข้อที่สองของคุณ ครับผม
คำถามข้อที่สองนี้ค่ะมีมูลค่า สี่พัน บาท
พี่เป๊กถามเลยว่าหนังสือทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

คือถ้าพูดถึงเรื่องหนังสือทำนายฝันนะฮะ
คิดผมคิดออกเลยว่าเมื่อคืนผมฝันเหมือนกัน ฝันว่าอะไร?

ฝัน ยังยัง ผมฝันว่าผมนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งฮะ ทันใด นั่นเองฮะมีจระเข้ตัวใหญ่ยักษ์มหึมา อ๋อยัง แล้วไงอีก ฮะ

ป้า บนี่แหละ พี่เป๊กกี้รู้ไหมว่ามือผมขาด

โอ้ โอ้ ผ่านข้าม

แต่กลับมาที่หนังสือทั้งสามแบบสามเล่มนี้ค่ะ
หนังสือโหราพยากร

หนังสือพรมชาติแบบไหนราคาถูกที่สุด

ครับน่าจะเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดน่าจะแพงสุด

คุณแม่ชอบเอามาเปิดซื้อหวย
เนาะตีเลขอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วยิ่งไทยรัฐนี่นะตรวจกับเขานะแม่นยำ

สำหรับผมผมว่าโหราพยากรณ์

เป๊กขอเฉลยอันแรกค่ะ
เล่มแรกนี้นะคะเป็นหนังสือโหราพยากรณ์

ขอเฉลยอันที่สามค่ะ

หนังสือทำนายฝันต้องถูกกว่า

กี้และซีเกมกลับบ้านเลยนะครับ

เป็นหนังสือที่ราคาถูกที่สุด
ตอนนี้ทีมกี้และซีเกมรับเงินสะสมไปแล้วค่ะ สี่พัน บาท

ข้อต่อไปจ้าจำนวนเงินนะคะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะของที่ไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
ทำไมแกว่งรถแกว่งๆคะพี่บอลเกิดอะไรขึ้นกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกงป่วนทำไมเหลือแค่สองคนเข็นรถออกมา
พี่โรเบิร์ตของเราหายไปไหน
แล้วของอะไรที่เอาออกมาทายราคากัน
รอดูช่วงหน้าครับ